ยากันยุงเอาไว้ฉีดกันอะไรฮะ ก็กันยุง
ภูเก็ตค่ะผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ร้องเรียนมาทางเพจไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่าตำรวจนายหนึ่ง
เอายากันยุงซึ่งเอาไว้กันยุง
ฉีดใส่ลูกชายของเธอวัยเก้าขวบ
กลายเป็นเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีคลิปต้นเรื่องให้ดูกันด้วย

เห็นยัง ลูกไม้มดต้องเล่นไว้ อันนี้ก็เจอกัน

ยุงเยอะอันนี้ผมต้องฉีดแถวๆเนี้ยเพราะว่ายุงมันชั่วเดี๋ยวนี้
ผมเลยต้องฉีดบนถนนหน่อยยงมันอยู่บนถนน
พี่เบิร์ตเคยใช้ยากันยุงป่ะ ลักษณะการฉีดแบบนี้มันกันยุงไหม เคยสิ
มันมาฉีดในที่แบบนี้เอาแล้วไปฉีดใส่เขาทำไม
ฉีดโดนน้องทำไมอะ ทุกคนเห็นตรงกัน ลักษณะการพูดของท่านก็แปลก
เนี่ยแล้วฉีดจังหวะคือเหมือนโดนหน้าน้องเลยนะเนี่ย
เออ อืม ฉีดยุงแถวนี้บอกยุงมันชั่ว อะคุณผู้ชมดูคลิปแล้ว เออเอา
ลองฟังเรื่องราวกันหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คลิปนี้ล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้แหละค่ะที่คุณผู้หญิงท่านหนึ่งอายุ สี่สิบสาม ปี
ส่งคลิปมาให้ทางเพจไทยรัฐทีวีนะคะเห็นชัดเลยนะคะผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเธอบอกกับเราว่าคนที่ถือกระป๋องยากันยุงคนนั้น
เป็นตำรวจตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราช พยายามที่จะฉีดยากันยุงใส่หน้าลูกชายของเธอ
แถมยังฉีดพ่นใส่หน้าบ้านแล้วก็ลักษณะคือประชดประชันน่ะ
บอกว่ายุงที่หน้าบ้านเธอมันชั่วต้องกำจัด
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยนะคะกับคุณกวินธิดาไตรเมฆ
อายุสี่สิบสามปีนี่คนนี้ค่ะที่เป็นผู้ร้องเรียนมาทางเพจไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าคือเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
เธอกำลังจะไปส่งลูกชายวัยเก้าขวบที่โรงเรียนจากนั้นก็มีตำรวจนายหนึ่ง
ก็คือนายนั้นแหละค่ะซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะ
ก๊อฟพี่เบิร์ตยืนถือกระป๋องยากันยุงแกว่งไปแกว่งมาบริเวณหน้าบ้าน
แล้วก็ฉีดไปตามท่อน้ำ อ่าถนน พร้อมกับบอกให้เธอเนี่ย
เรียกสามีมาหน่อยวันนี้ต้องการที่จะมีเรื่องนี่
แล้วมีเรื่องกันมาก่อนไหม อ่าอยากรู้จังเลยเนี่ย กำลังจะเล่า
ทีนี้ระหว่างที่เธอกำลังขี่รถจอยอรถจักรยานยนต์จะไปส่งลูก ครับ
ตำรวจนายนี้ได้ยกกระป๋องยากันยุงขึ้นมาเจาะที่หน้าลูกชายของเธอ
และจะฉีดยากันยุงใส่โชคดีที่ฉีดไม่ออก
ไอ้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เห็นไหมวงกลมสีแดงอะ
ที่ยกกระป๋องยากันยุงแล้วกำลังจะฉีดใส่น้องอะ
จังหวะนั้นกดไม่ออก เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกทีอาปุ้ยเล่าต่อ
บอกแบบนี้นะคะแล้วหลังเกิดเหตุค่ะ
เธอก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองภูเก็ตแล้วนะคะ
แล้วก็มีการไปแจ้งร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมของภูเก็ตแล้วค่ะ
แต่ปรากฏว่าทั้งสองหน่วยงานยังไม่มีมาตรการดำเนินการใดๆกับตำรวจนายนี้
คุณกวินธิดาเล่าต่อบอกว่าพี่เบิร์ต
สิ่งที่พี่ถามกำลังจะปรากฏกำลังจะเล่า ครับ
บอกว่าปัญหาเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการที่เธอเนี่ย
สร้างกำแพงบ้านแล้วอีกฝ่ายไม่พอใจ
แล้วก็นำสิ่งของมาวางปิดทางไหลของน้ำ
ทำให้น้ำเนี่ยมันเอ่อล้นหน้าบ้านของเธอเวลาฝนตก
เขามีเรื่องกันมาก่อนนี่แหละ
ก็เลยกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ต่อมาค่ะ
เราก่อกำแพงขึ้นมาเริ่มต้นจากที่เรา
พอเราเริ่มก่อกำแพงแล้วแม่ยายก็พูดว่า
ถ้าก่อกำแพงแบบนี้เดี๋ยวลูกเขยหมายถึงตำรวจจะไม่พอใจ
แล้วเราก็งงว่าที่เราบ้านเราเราซื้อเราจ่าย
แต่ทำไมคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
ตอนนี้กลัวว่าสักวันหนึ่งเขาโกรธโมโหอะไรขึ้นมา
ทำงานมาเหนื่อยไม่พอใจอยู่มาโป้งป้างบ้านเรา เออเออมัน
คือกับการที่คุณกวินธิดาตั้งคำถามมาว่า
บ้านเราเราซื้อที่เราเราก่อกำแพงแล้วมันผิดอะไร
คือถ้าเกิดว่าก่อกำแพงในที่ส่วนตัวของท่านอันนี้ไม่เป็นไรจริง
แต่ถ้าเกิดว่ามีการลุกล้ำหรือมันผิดพรบต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของอาคารสถานที่การต่อเติมเนี่ย
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันอีกที
คือเรื่องของการต่อเติมเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมน้องปุ้ยน้องก๊อฟครับ
การต่อเติมเนี่ยหนึ่งต้องไปขออนุญาตจากท้องที่
สองท้องที่เนี่ยเขาจะไปถามข้างบ้านที่ยิ่งถ้าอยู่ติดกันแบบนี้ว่า
คุณสะดวกยินยอมให้มีการต่อเติมไหม
ใช่ ทีนี้น่ะคุณกวินธิดาเขาตั้งคำถามแบบที่ที่ปุ้ยบอกไง
ว่าที่เราเราก็ซื้อบ้านหลังนี้ทำไมเราต่อเติมกำแพงเราถึงไม่ได้
ถึงบอกไงฮะว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขต่างอยู่นะคะ
ทีนี้ฟังฝากของคุณกวินธิดาไปแล้ว
มาฟังฝั่งผู้ชายที่ยืนฉีดกระป๋องยากันยุงหน่อย
เออเออคนนี้เขาชื่อว่าชาญชัย
คู่กรณีค่ะเขายอมรับว่าเขาเป็นตำรวจ
แต่ไม่ขอบอกตำแหน่งยศแล้วก็สังกัดวันเกิดเหตุ

ส่วนที่คู่กรณีอ้างว่าตั้งใจฉีดยากันยุง
หน้าลูกชายนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แล้วที่อีกฝ่ายบอกว่าเขาเอาของไปวาง
ขวางทางน้ำไหลคุณชาญชัยบอกว่า
ชี้แจงว่าของที่วางทุกอย่างอยู่บริเวณหน้าบ้านตนทั้งหมด
ก็คือไอ้ของที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคุณกวินธิดาอ้างว่า
คุณชาญชัยเนี่ยเอาของไปวางแล้วก็ไปกั้นทางน้ำไหลทำให้น้ำเนี่ยเวลาฝนตกหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้ำมันท่วมหน้าบ้านเธอฝั่งคุณชัยคุณชาญชัยเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่จริงของพวกนั้นมันวางอยู่ก่อนแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องที่เพื่อนบ้านไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็เรื่องเงียบ
ก็คุณชาญชัยบอกว่าก็เพราะมันไม่เป็นความจริงไง
เขาจะมาสอบเขาจะมาตรวจสอบอะไรล่ะ

ถ้าผมทำอะไรให้เขาเสียหายเขาต้องไปแจ้งความ
อ่าเขาบอกว่าเขาเคยไปแจ้งความมาแล้ว

แสดงว่าที่เขาไปเขาก็ไปโกหกกับเจ้าหน้าที่ฟังเรื่อง
เรื่องมันเลยเงียบแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไง
เขาบอกว่าจะไปฉีดหน้าลูกเขา

ให้เขาไปแจ้งความถ้าผมทำอะไรลูกเขาอะ

ถ้ามันจริงเขาแจ้งไปได้มันได้เรื่องไปนานแล้วแหละถ้าเรื่องจริงอะ

ดูอารมณ์ไม่แบบไม่ผ่อนลงเลยนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะท้องที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพักเมืองภูเก็ต

ทีนี้เราก็เลยไปถามตำรวจที่สพเมืองภูเก็ต
ตำรวจบอกว่าการกระทำของ
นายชาญชัยเข้าข่ายผิดทางวินัย
เพราะฉะนั้นแล้วทางคุณกวินธิดาเนี่ย
สามารถไปแจ้งความเอาผิดกับต้นสังกัดได้
ต้นสังกัดก็คือโรงพักที่

เขาเป็นตำรวจจริงนะตรวจสอบแล้วค่ะ

ใช่ อืมนะครับว่ากันไปตามกระบวนการ